คุณผู้ชมครับมีเรื่องมาเตือนกันใครที่ชอบทานเนื้อหมูสดๆอย่างเมนูลู่ที่เอาเนื้อหมูดิบๆมาใส่เครื่องปรุงกินอะไรแบบนี้แล้วก็ผสมเลือดไปด้วยต้องระวังเพราะตอนนี้โรคหูดับกำลังระบาดโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือเพราะว่า คนทางภาคเหนือชอบนิยมเมนูที่ทำมาจากเนื้อหมูดิบหรือว่าลู่นี่แหละฮะนะครับก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พะเยาคุณผู้ชมในพื้นที่บ้านสันกลางหมู่แปดตำบลงิมอำเภอปงนี่แหละครับนะฮะ
ผู้เสียชีวิตคือนายดำรงศักดิ์อายุสี่สิบสี่ปีเขาไปซื้อหมูมาทำเมนูลู่กินแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาเพียงสองวันเท่านั้นนะครับญาติของผู้ตายคือนางศรีพรเนี่ยบอกว่าดำรงศักดิ์เนี่ยไม่ได้มีลูกมีเมียหรอกนะ อาศัยกับแม่ที่สูงอายุแล้วนะฮะแล้วก็นอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยอยู่ที่บ้านกันสองคมาทำอาหาร วัน น วันที่เกิดเหตุเนี่ยดำรงศักดิ์ไปซื้อเนื้อหมูมาแล้วก็ไปทำลู่ดิบกินนะฮะกับแม่กินกันสองคนครับกินเสร็จปุ๊บตอนกลางคืนดำรงศักดิ์มีอาการวี
แล้วมีผู้ป่วยจากโรคนี้อีกเยอะมากเลยเก้าคนแล้วก็วิกฤต
อยู่สองทีนี้โรคหูดับมันเกิดจากอะไรครับอย่างที่บอกว่า
กฏขึ้นมาก็ไปซื้อเนื้อหมูมากินกินแบบสุกสุกดิบดิบทั้งเนื้อทั้งเลือดไม่ผ่านการทำให้มันสุกก่อนนะแล้วมันก็สามารถเข้าสู่ร่างกายของคนได้หรือคุณผู้ชมที่เป็นแผลนะ
แล้วไปจับเลือดหมูเอาไปขยี้ตาต่างมันก็สามารถที่จะสัมผัส
แล้วก็เข้าสู่ร่างกายของมนุษย์ได้ ถ้าถูกเชื้อนี้เข้าร่างกายแล้ว
สังเกตอาการด้วยจะมีไข้ปวดเมื่อยตามตัวปวดศีรษะเวียนหัวปวดตามข้อ
เป็นจ้ำเลือดตามตัวตามผิวหนังซึมสุดท้ายชักแล้วก็จะมีอารมณ์ความรู้สึกที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ถ้ามันหนักมันจะเข้าไปสู่เยื่อหุ้มสมองแล้วก็กระแสเลือด
แล้วไอ้เยื่อหุ้มสมองเนี่ยมันใกล้กับระบบประสาทสุดท้ายทำให้หูเนี่ยไม่ได้ยินหูดับ
มีผลกับการทรงตัวนะฮะแล้วถ้าเกิดว่ามันหนักแล้วก็ไม่ยอมไปหาหมอ
ทำให้เสียชีวิตได้ในเวลาต่อมาดังนั้นแนะนำช่วงนี้ถ้าซื้อเนื้อหมูมากิน
ปรุงให้สุกอย่ากินหมูดิบเพราะตอนนี้กำลังระบาดในหมูมาก
เพราะอากาศมันเปลี่ยนแปลงทำให้หมูเนี่ยมันป่วยแล้วเชื้อนี้มันจะแสดงอาการเข้ามาในในในตัวหมู
แล้วเราถ้าเกิดเอาหมูดิบมากินเราก็ติดเชื้อนี้ตามไปด้วย
สโตโคคัส ระวังด้วยนะครับ